ที่โรงพยาบาลเชียงคำค่ะอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนี่ค่ะ

ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
ลูกชายก็คือนายชัยพร

แซ่เต่งอายุหนึ่งร้อยสามปีแล้ว
ค่ะคุณผู้ชม ไปฉีดคนแรกของวันนี้เลยนะคะที่โรงพยาบาลเชียงคำนะคะ
คุณยายก็ฉีดเรียบร้อยนั่งรอสามสิบนาทีดูอาการหลังฉีด
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรคุณหมอก็ให้กลับบ้านได้เดี๋ยวดูนะคะ
หันไปมองด้วยค่ะ ไม่กลัว นี่นี่ โอ้โห
คุณยายยังแข็งแรงมากเลยค่ะอายุหนึ่งร้อยสามปีนะคะ ครับ
นี่ค่ะคุณยายชูสองนิ้วด้วยคุณยายบอกไม่กลัว
หลังจากฉีดเสร็จใช่ไหม ใช่คุณยายบอกว่าก็แค่ตื่นเต้น ครับ
นี่ค่ะคือลูกบอกว่าก็มั่นใจในเรื่องของการฉีดวัคซีน
เห็นไหมคะชูสองนิ้วแบบนี้ก็เลยอยากให้แม่เนี่ย
สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานก็เลยพามาฉีดวัคซีนค่ะ
หน้าอกคุณยายที่มีกระดาษแปะเอาไว้เนี่ยเขาจะเป็นเวลาที่บอกว่าฉีดตอนกี่โมง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมอย่างคุณยายเนี่ยฉีดสิบนาฬิกายี่สิบนาที
คุณยายคือได้คิวแรกของวันนี้ค่ะ เพราะว่าพอไปถึงจุดทางออกเนี่ย
ตรงจุดที่ฉีดสิบนาฬิกายี่สิบนาทีถึงจุดทางออกเนี่ย
เจ้าหน้าที่จะยังไม่ให้ออกนะฮะ ใช่ค่ะต้องดูว่ารอดูอาการครบสามสิบนาทีแล้วหรือยัง
เจ้าหน้าที่เขาจะต้องเซ็นด้วยนะคะถูกต้อง
คุณไม่มีอาการข้างเคียงคุณถึงจะกลับบ้านได้
เจ้าหน้าที่ก็จะนับจากนี้แหละสิบนาฬิกายี่สิบนาทีไปอีกครึ่งชั่วโมง
ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรคุณยายก็กลับบ้านได้
ฟังเสียงลูกชายคุณยายดูหน่อยค่ะ